หน่อยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง

จะมีโอกาสได้เห็นไหมเราไปฟังคำตอบกันเลยจ้า น้องทอยอ๋อเล่นละครเล่นหนังไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนที่ค่ายเคยเคยลองให้ไปเรียนการแสดงอะไรครับ
แล้วคือที่ใช้ได้ก็ ไม่ได้ไม่ทั้งหมดเลยไง

คืออย่างผมก็คงเป็นเพลงอะไรอย่างนี้ก็ถนัด

พักหลังเห็นน้องทอย featuring เยอะมาก

จะได้ฟังตอนไหนคะยินฟัง

อ่าก็เป็นการตอบคำถามตามสไตล์น้องทอยนะ

เออก็สรุปได้ว่ากำลังทำเพลงอยู่นะคะ